ขึ้นรถเมย์คือข่าวนี้ประชดแหละดูออก ดูสิ

ก็ช่วงนี้ฝนตกเยอะมันชื้น
เนี่ยแล้วที่คือเขาเขาแซวเขาประชดเพราะอะไรรู้ไหม

คนขับไม่เห็นผมอาจจะยังไม่โกรธ

กระเป๋าอะ กระเป๋ารถต้องเข็นดิ
กระเป๋าก็อาจจะเดินเก็บตังค์ไงไม่ได้

คันน้ำแข็ง แต่ตรงเนี้ยคนนั่งอาจจะเห็นชัดสุด
เฟซบุ๊คคุณจตุพรพรมพังชื่อนี้นะชื่อนี้นะ
ดูดูผมไม่ได้นี่เขาชื่อนี้จริง เออเฟสของพี่ตู่จตุพร
ไม่ใช่เนี่ยจตุพรพรมพลังเป็นอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวจะหาว่าไปไปล้อเลียนเขา แต่ตอนนี้ที่พังคือเบาะที่มันมีเหตุ
ขึ้นมานะพี่ รถมีครีมแดงครับมีมากี่ปีแล้วครีมแดง
นะ เห็ดมันงอกออกจากเบาะตรงรอยขาด โอ้โหทั้งเบาะด้านบนด้านล่าง
มีข้อความบอกว่าอยู่เมืองไทยมันดีจริง
มีรถให้ขึ้นมีเห็ดให้กินคนบนรถน่าจะเหงา
เพราะส่วนใหญ่แล้วน้ำแข็งมันยังไงนะ เหตุเกิดจากความเหงา
คือบอกแล้วทั้งประชดทั้งตลกคราวนี้ คือเบาะมันมันสกปรกเหรอหรือยังไง
มันชื้นหรือยังไงจนเห็ดมันขึ้นแล้วเนี่ย
มีคราบดำราวจับก็สนิมขึ้นโอ้โหบรรดาชาวเน็ตสายหัว
ใส่หัวใส่ หัว ไม่ได้ตรวจเช็คสภาพรถอะไรกันเลยเหรอ?
วิจารณ์กันสนั่นลั่นทุ่งนะเนี่ยเขาบอกเหตุเกิดจากลาจ้า
ไม่เหงาล่ะ นะฮะ เนี่ยครับ อีกนิดเป็นฟาร์มเห็ดได้เลย
ในความเป็นจริง ในนามีข้าว ในรถเมย์มีจุดจุดจุด มีเห็ด
ส่วนคนนี้บอกว่าเหมือนจะตลกนะแต่มันสื่อถึงความไม่พัฒนาของระบบคมนาคมไทย
โอ้ย ขณะที่ชาวเน็ตบางคนโพสต์แฉ สภาพรถเมย์ฮะ
นี่อะไรคือประตูพังเหรอเนี่ย ประตูอัตโนมัติปิดเปิดพัง ประตูพังครับ
แล้วเวลาขึ้นลงยังไงคือต้องแทรกตัวไปตามประตูอย่างนี้
หรือ เวลา ไม่ได้แทรกตัวเดี๋ยวไปโดนเห็ดอีก เออ
ไม่รู้เห็นมีขึ้นที่ประตูบ้างเปล่า เวลาเขาประกาศอะไรนะ
ขอความร่วมมือให้ประชาชนใช้รถสาธารณะ ใช้
มาดูเขาชี้แจงบ้างหลังจากสื่อถล่มไป
สายแปดสิบสองนะครับขอสมกบอกว่าเอารถโดยสารคันดังกล่าว
เข้าซ่อมบำรุงที่อู่สแหมดำนะฮะซ่อมแล้วนะ
เมื่อสิบหกนาฬิกาของเมื่อวานนี้
เพื่อเปลี่ยนเบาะที่นั่งและตรวจเช็คจุดต่าง
อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน
โดยกำชับให้พนักงานประจำรถและบริษัทเหมาซ่อม

ตรวจสอบบำรุงรักษารถโดยสาร
ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน

ก่อนจะนำรถออกนะฮะออกแล่นบริการประชาชน
ใช่คือหลักแหละสร้างความเชื่อมั่น
ไม่ใช่แค่ตรวจความพร้อมของเครื่องยนต์อย่างเดียวพี่เบิร์ต
คือจริงเวลาดูมันก็ต้องดูองค์รวมไง
ใช่ เออนี่นี่อันนี้คือแก้แล้วใช่ไหม อืม
คือถอดเบาะเดิมออกไปเลยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้รถเมไทยแฟนคลับเพจเขาว่าไง
ยืนยันว่าขอสมกรถอดเบาะที่เพาะเห็ดออกแล้ว
นะครับแล้วก็เอาเบาะใหม่มาใส่เรียบร้อยแล้ว
ประชาชนผู้ใช้บริการคงรู้สึกใจชื้นขึ้น
แล้วบอกว่าไง ใจชื้นอย่าให้เบาะชื้นอีกนะ
เออเดี๋ยวเห็ดขึ้นมา บ่อชื้นเห็ดขึ้นอีกนะ
หากใครแหมเขาโพสต์น่ารัก
หากใครเจอเบาะเพาะเห็ด
แล้วทำไงพี่ แจ้งขอสมกได้เลย

ก็เดี๋ยวเอาไปเบาะเอาเอาไปซ่อมแล้วก็เอาเบาะเก่านั่นแหละ

เขาบอกว่าเขามีเบาะพร้อมเปลี่ยนได้ทุกเมื่อ
เออ ประชดแหละแล้วก็เป็นคนตลกด้วยคนโพสต์อะ
ตลกธรรมดาตลกร้ายด้วยค่ะ
คุณผู้ชมใครที่ใช้บริการรถเมย์รถปอรถสาธารณะ

แต่ใครที่เคยเจอส่งข้อความมาบอกหน่อย
เพราะบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันยังไม่ถึงเห็ด
แต่เห็นเป็นคราบดำเป็นราหรือเปล่าที่อยู่ที่เบาะ
ยิ่งรถปรับอากาศพี่เบิร์ตสูดหายใจกันเข้าไป
เตือนหน่อยเตือนหน่อยเมื่อกี้มีคำพูดที่ล้อเล่นกัน
ในในในโลกออนไลน์บอกว่ามีเห็ดกินด้วยเดี๋ยวเผื่อนักเรียนไปขึ้น

กินไม่ได้นะอย่าไปจับด้วย